คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
เหตุการณ์ที่ประชาชนเขาบอกว่าโอ้โหตำรวจต้องรุมจับเขาขนาดนี้
เหมือนเขาเป็นผู้ต้องหาในคดีร้ายแรงเลยหรือ
ถามว่าเขาทำผิดอะไรคือรถเขาไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ไม่ได้มีใบขับขี่แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูมุมนี้จากกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ
ว่าเขาต้องถูกตำรวจหกนายรุมขนาดนี้จนเขาแขนหักเลยหรือเปล่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นพ่อค้าลูกชิ้นเนี่ย
เอามาร้องเรียนต่อทนายความบอกว่าเขาถูกรุมจับขนาดนี้นะ
ประชาชนอย่างผมทำผิดอะไรนักหนาเหมือนเป็นผู้ทำผิดร้ายแรงจับผม
เอามือไพร่หลังจนแขนผมหักเนี่ย
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาตอนเกือบเกือบเที่ยงคืน
แล้วตำรวจหกนายสพเมืองนนทบุรีเนี่ยมาทำกับเขาแบบนี้
พยายามล็อกคอตบหน้าแล้วก็คว่ำผมให้ได้นะฮะ
ใช่ค่ะจนทำให้พ่อค้าลูกชิ้นคนนี้คือนายสหรัฐยิ่งตระกูล
อายุยี่สิบแปดปีเนี่ยนะคะกระดูกแขนข้างซ้ายเนี่ยหักต้องเข้าเฝือกเลยนะ
แล้วเขาก็บอกวันนั้นผมขี่มากับหลานไปซื้อลูกชิ้น
ตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีก็เตรียมจะมาขายของตอนเช้า
ตำรวจเรียกผมก็จอดนะตำรวจจะตรวจยาเสพติด

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรถนี้จะต้องยึดไปโรงพัก

ไม่มีบัตรประชาชนก็ไม่มีให้ดู
แล้วตัวของพ่อค้าลูกชิ้นคนนี้

งั้นเอางี้คุณตำรวจเขียนใบสั่งมาเลยเดี๋ยวผมไปจ่ายค่าปรับ
หลังจากนั้นค่ะพอเขาขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค
กำลังจะออกตัวนะตำรวจลากเข้ามาแล้วก็รุมแบบนี้เลย
กระชากมาแบบนี้นะฮะแล้วเขาก็พยายามบอกตำรวจแล้ว
แขนผมหักแล้วแขนผมหักแล้วนะฮะแต่ตำรวจก็ไม่ฟัง
อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อค้าขายลูกชิ้นคนนี้ให้ข้อมูลกับสื่อนะกับทนายด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะก็นี่แหละที่บอกว่าไปให้ข้อมูลกับทนายเพราะอะไร
เพราะพ่อค้าลูกชิ้นเขารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยไปที่ชมรมทนายความจิตอาสาที่บางใหญ่นนทบุรีนี่แหละ
เพื่อขอให้ทนายโป้งทนายเกียรติคนต้นยาง
ประธานชมรมทนายความจิตอาสาช่วยเหลือหน่อย
นี่นะฮะแล้วเขามาด้วยสภาพแขนหักนะ
ใช่ค่ะพ่อค้าคนนี้แล้วตอนนั้นเขาบอกโอ้โห
โดนแจ้งสี่ข้อหานะคือนำรถไม่ติดทะเบียนมาใช้
ไม่แสดงบัตรต่อเจ้าหน้าที่ สาม ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
แล้วก็สี่ขัดขวางเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่
แต่เขาบอกโอ้โหตอนนั้นเขาถูกรุมขนาดนั้น
ใช่ค่ะ เออทำไมต้องจับผมต้องรุมผมขนาดนั้นนะฮะ

พอฟังฝั่งทางพ่อค้าลูกชิ้นไปแล้ว
คุณอยากฟังทางฝั่งตำรวจบ้างไหม ครับ
ไปสอบถามทางสารวัตรปราบปรามสภเมืองนนทบุรีพันตำรวจโทเฉลิมพลซื่อสัตย์ค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยก็เอาหลักฐานมาสู้เหมือนกัน
เปิดคลิปจากกล้องติดหน้าอกของตำรวจออกมายืนยัน
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องติดอกนะ
แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่วันนั้นเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปออกตรวจรถต้องสงสัย
คือรถคันไหนไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็จะเรียกตรวจ
แล้วปรากฏว่ารถของนายสหรัฐไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
พอตรวจไปปั๊บดูใต้เบาะอ้าวมีแผ่นป้ายทะเบียน

ก็เลยบอกว่าอะงั้นคุณก็ยืนยันตัวตน
คุณเอาบัตรประชาชนมาคุณเอาใบขับขี่มา
ปรากฏว่านายสหรัฐไม่มีแล้วเขาก็ไม่ยอมบอกชื่อตัวเขาเอง
เจ้าหน้าที่ก็เขียนบันทึกจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปตรวจสอบ

ใช่ค่ะแต่ฝั่งนายสหรัฐไม่ยอมจะขึ้นรถจะขี่หนีเลย
เขาก็เลยต้องใช้ยุทธวิธีนี้คุมตัวผู้ต้องสงสัย
คือเอาตัวลงมาจากรถเพราะจะใส่กุญแจมือ
ทีนี้ฝั่งนายสหรัฐขัดขืน

ทีนี้ทำไงพอแขนหักแล้วตำรวจยุตินะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ รับผิดชอบ
ค่ารักษาพยาบาล สามพัน บาทให้ด้วย
ตำรวจบอกแบบนี้ที่ตำรวจทำไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุเลย

เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้

แต่ว่าจะเป็นคลิปจากฝ่ายไหนก็ตามเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบนะ
ใช่ค่ะได้เห็นทั้งสองมุมแหละมุมของกล้องวงจรปิดด้วย

ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางทนายโป้งเนี่ย

พาตัวพ่อค้าลูกชิ้นคนนี้นายสหรัฐเนี่ยนะคะ

ไปแจ้งความที่สพนนทบุรีแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบกันต่อ